โอ้โหวิวก็ดีอากาศก็สบายเดี๋ยวสายๆนี่นะคะเย็นๆนี่นะก็จะมีนกนางนวลบินมาโอ้โหเป็นบรรยากาศที่ดีๆเหมาะกับช่วงนี้มากๆเลยนะคะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวพยากรณ์อากาศยามเช้ามาแล้วนะคะวันนี้น่าจะเป็นวันที่สองที่นับได้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเริ่มมีอากาศเย็นลงมาแล้วนะคะ
อุณหภูมิลดต่ำลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสก็น่าจะทำให้หลายๆคนยิ้มได้แล้วก็บอกว่านี่แหละคือฤดูหนาวอย่างแท้จริง
แต่ก็ไม่ประมาทนะคะเพราะว่าบางพื้นที่ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ส่วนคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานั้นก็ออกมาเตือนล่าสุดนะคะฉบับที่สิบห้าด้วยเหมือนกันนะคะ
เรื่องหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะซึ่งก็จะส่งผลกระทบให้หลายๆพื้นที่ในประเทศไทยมีอากาศค่อนข้างที่จะแปรปรวนแล้วก็มีอากาศแตกต่างกัน
โดยเฉพาะบางพื้นที่นะคะก็มีฝนบางพื้นที่ก็อากาศเย็นลงด้วย
มาดูพื้นที่ตอนบนของประเทศก่อนนะคะภาคเหนือตอนบนแล้วก็ภาคอีสานตอนบนนั้นจะมีอุณหภูมิลดลง
จะมีอากาศหนาวเย็นเพราะฉะนั้นผู้ที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวก็ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ
เพราะว่าอากาศก็ค่อนข้างที่จะเริ่มเย็นมากขึ้นแล้ว
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกลงมานะคะ
โอกาสเกิดฝนฟ้าขนองได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่ช่วงเช้าเช้าแบบนี้ก็จะมีลมแรงหน่อยนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกวันนี้มีโอกาสเกิดฝนหนักมากถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่

ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันวันนี้ฝนเบากว่าเมื่อวานนะคะ
ฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แถบจังหวัดสุราชธานีขึ้นไปมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะคะ
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นมีลมแรงแล้วก็มีโอกาสเกิดฝนด้วยประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แต่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะที่ทำให้หลายคนนั้นอยากจะออกไปเที่ยวพักผ่อนในช่วงของฤดูหนาว
สถานตากอากาศบางปูก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใกล้ๆกรุงเทพมหานครด้วยเหมือนกันนะคะเดินทางสะดวกได้สัมผัสอากาศดีๆแล้วก็มีนกนางนวลที่หนีหนาวจากไซบีเรียมาพึ่งไออุ่นแถบกรุงเทพมหานครนี้ด้วยนะคะ
เอาล่ะใครอยากจะไปก็ขอให้มีความสุขในสุดสัปดาห์
ดิฉันขอไปดูนกนางนวลกำลังเล่นดนตรีขับกล่อมกันหน่อยแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ